กรุงเทพเนี่ยมันดีอยู่แล้วทุกอย่างอยู่ที่มุมมองของเราจะมอง
แต่ผมมองว่ามันดี ซึ่งผมมองว่ากรุงเทพมันดีกว่านี้ได้
ถ้าเอาการบริหารจัดการหรือเทคโนโลยีมาช่วย
ผมมองว่าไอ้เรื่องจะให้ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ

ปัญหามันมีตั้งแต่เราออกจากบ้านนะไม่ว่าจะเป็นออกมาขยะหรือว่าทางเท้าไม่ดี
อยู่ที่ว่าเราแสดงให้คนกรุงเทพเห็นแค่ไหนว่าเราตั้งใจเราทำเต็มที่จริงๆ
ผมว่าถ้าเราทำเต็มที่ต่อให้มันไม่สำเร็จ ร้อย
แต่ขอให้เราตั้งใจแล้วเราพยายามทำเอาทุกอย่างมาทำแล้วจริงๆ
ผมมั่นใจว่าทำได้ภายใน สี่ ปีนี้แน่นอน
คือไม่ใช่ว่าผมหาเสียงแล้วถึงเวลาผมทำไม่ได้ส่วนนั้นครับ
จากตอนเป็นรองเนี่ยครับคือเราก็ได้ทำเฉพาะงานที่ท่านผู้ว่าท่านมอบนะ
รวมถึงเฉพาะ หน้างานที่ที่เรากำกับ
แต่บางทีเนี่ยเวลาเราลงพื้นที่

เขาร้องเรียนในภาพรวมของกรุงเทพมหานคร

บางทีมันมันตอบโจทย์มันแก้ตรงนั้นไม่ได้
ก็เลยคิดว่าถ้าเรา รวบรวมสิ่งที่เราอยากทำ

ถ้าได้ดูทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้มากหลายอย่าง
ไม่นานเลยครับคือพอมาเป็นรองได้สักพักเนี่ย
ก็เริ่มชอบอย่างที่เรียนนะคือว่าลักษณะงาน

มันได้บริหารและมันได้ลงทำจริง

ให้กับคนที่เขาร้องมาเนี่ยได้เร็วแล้วก็จริงจังกว่า

ก็เลยก็เลยอยากจะมาทำต่อ
ก็ตัดสินใจว่าลงอิสระตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ

มันดึงคนที่จะมาช่วยเราเนี่ยจากหลายที่ได้มากกว่า
เพราะบางครั้งเนี่ยคนที่เขาอยากจะมาแก้ปัญหาเมืองกับเรา
แต่ว่าอุดมการณ์ทางการเมืองอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้
เพราะฉะนั้นที่เราลงไปลงพรรคไหน
มันก็จะมีกรอบของมันจำกัดเอาไว้
ก็ทำให้คนที่อยากจะมาช่วยเราในหลายๆจุดเนี่ยมันไม่ได้
ส่วนอีกอย่างหนึงคือผมเนี่ยอยากอิสระจริงๆ
เพราะว่าอยากจะเป็นคนทำงานที่วางคนที่ช่วยเรา

เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ ลงพรรคการเมืองเนี่ยบางครั้ง
ก็จะต้องโอ้คุณเอาโควต้าพรรคไปสองคนเป็นรอง
ซึ่งบางทีเราไม่ได้อยากได้ตรงนั้น
ไม่นะครับเพราะว่าจะเห็นข่าวที่ผ่านมาตลอด
แคนดิเดตของผู้ว่าพลังประชารัฐ
ไม่เคยมีชื่อผมเลยแล้วก็ผมก็แน่วแน่ในการลาออก
แต่ถามว่าสนิทไหมสนิท
เพราะว่าเราออกมาจากทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็พลังประชารัฐเนี่ย
ก็มีเพื่อนๆอยู่หลายหลายพรรคหลายวงการ

คนที่อยากจะช่วยเราเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้ว
แต่ถามว่าผมเนี่ยจะเป็นตัวแทนพรรคไหนไหมก็คงไม่
คุยกันอยู่แล้วครับเพราะว่าคือนอกจากเป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ย
เรายังคบแล้วก็กินเที่ยวเหมือนพี่น้องกันมาเป็นสิบสิบปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆทุกคนเนี่ยก็มีส่วนในการให้คำแนะนำอะไรอยู่แล้ว
ส่วนลุงกำนันเนี่ยอาจจะหลังอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะ
เพียงแต่ว่าแกก็คงมองว่าผมเนี่ยก็เหมือนลูกหลาน
ผมก็รู้จักท่านมานานตั้งแต่เป็นสสประชาธิปัตย์
ท่านก็เป็นคนดูแลแล้วก็ติวให้ตั้งแต่อยู่ภาค
แต่ว่าหลังจากที่ท่านตัดสินใจจะมาทำพรรคของท่าน
ผมก็ไปตามทางของผมเนี่ยซึ่งมันก็คนละแนวกันอยู่แล้ว
ที่ท่านออกมาช่วยพูดเนี่ยก็คงว่าคล้ายๆว่า
สนับสนุนนะรู้จักคนนี้มาก็อยากจะแนะนำให้คนกรุงเทพผมว่าประมาณนั้น
อย่างของกล้าก็อธิวิทย์ก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
เพราะเขาบอกว่าถ้าคุณลงผมก็ช่วย
อย่างเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
อย่างเช่นงานของผมเนี่ยที่ทำได้เยอะๆคือการกวดขันบนทางเท้า
อย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเราเอาเทคโนโลยีมาช่วย
มันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้น

แต่ว่ามันมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถเอาตัว

มันทำให้งานที่ทำประจำอยู่มันมันดีขึ้น

หรือว่าการตรวจตรารถบรรทุก

หรือว่าการทำขนส่งสาธารณะ
ให้มันสะดวกขึ้นทำให้คนใช้รถส่วนตัวน้อยลง
อย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่ที่มันเป็นเกี่ยวเนื่องกับปัญหาทั้งหมด
ซื้อรถเนี่ยมันตอบโจทย์เพราะมันถึงจุดหมาย
แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยการซื้อรถมันไม่ใช่คำตอบ
คือถ้าเราทำให้การต่อต่อของเขาเนี่ยทำให้มันง่ายขึ้น

เรื่องบัตรโดยสารร่วมเนี่ยก่อนที่ผมจะลาออกมาเนี่ย
ก็ได้ข่าวว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ได้สั่งให้หน่วยงานเกี่ยวข้องเนี่ยได้รวมแล้ว

เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้ว่า ค่าแรกเข้าเนี่ยใครจะได้
ผู้ว่าทุกคนหาเสียงอยากแก้จราจร

แต่คนใช้เป็นตำรวจอย่างเงี้ยมันก็คนละหน่วยละ
เพราะฉะนั้นเวลามันทำงานมันก็จะมีปัญหา
คือถ้ามุดทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จเนี่ยผมว่าการแก้ปัญหามันจะง่าย
แต่ว่าณขณะที่มันยังไม่ได้ยังรวมเบ็ดเสร็จ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องผู้ว่าก็ต้องมีลักษณะความประสานหรือบูรณาการ
เพื่อให้หลาย ๆ อย่างในงานในกรุงเทพเนี่ยมันมันจบให้ได้
ผมก็จะเสนอแบบเป็น หก ด้านหลัก
ก็อาจจะเป็นพวกขนส่งสาธารณะ สาธารณสุข การศึกษา
เรื่องระบบดิจิทัลนะครับ เศรษฐกิจสังคม
แล้วก็สิ่งแวดล้อมคุณภาพชีวิตความปลอดภัยและผังเมืองอย่างเงี้ย

แต่ว่าจะจะเจาะลงไปแต่ละแต่ละนโยบายที่เก็บสะสมประสบการณ์มาว่า สี่ ปี

แล้วก็คิดว่านโยบายที่เราเสนอ
ผมมั่นใจว่าทำได้ภายใน สี่ ปีนี้แน่นอนครับ
เพราะจะเป็นนโยบายที่ดูแล้วว่าทำได้จริงด้วย
คือไม่ใช่ว่าผมหาเสียงแล้วถึงเวลาผมทำไม่ได้ส่วนนั้นครับ
ผมมองว่าไอ้เรื่องจะให้ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ถูกไหม
มันอยู่ที่มุมมองว่าของเหมือนกันเนี่ยบางคนชอบบางคนอาจจะไม่ชอบ
ผมว่าเรื่องของเมืองหลวงเนี่ยมันเป็นเรื่องจุกจิก

ไม่จะเป็นออกมาขยะเยอะหรือว่าทางเท้าไม่ดี
อยู่ที่ว่าเราแสดงให้คนกรุงเทพเห็นแค่ไหน

ผมว่าถ้าเราทำเต็มที่ต่อให้มันไม่สำเร็จ ร้อย

ผมว่าคนกรุงเทพเขาเขารับตรงนั้นได้

เอาทุกอย่างมาทำแล้วจริงๆ
เราก็มั่นใจในการนำเสนออยู่แล้ว

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องวัด
จากคะแนนของพี่น้องประชาชนในวันเลือกตั้งเป็นสำคัญ
คือมั่นใจในส่วนตัวของเราว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าส่วนจะได้ไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่
ชาวกรุงเทพจะเลือกในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาครับ
คงไม่นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีจุดเด่นต่างกัน
แล้วก็ถามว่าเรื่องกังวลเนี่ยคงไม่

เนี่ยผมว่าทุกคนก็มีโอกาสเท่าๆกันหมดครับ

เพราะว่าปกติกรุงเทพเนี่ยผู้สมัครมันจะมี
ที่เป็นตัวเด่นๆเต็มที่ก็สองคนสามคน
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเนื่องด้วยผู้สมัครเยอะ
เด่นๆไม่ต่ำกว่า หก เจ็ด หรือ แปด ตัวเลยด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการตัดกัน
ด้วยฐานคะแนนความนิยมมันมีอยู่แล้ว
ทีนี้อยู่ที่ว่าใครจะได้ตัดได้มากกว่า

คนกรุงเทพเนี่ยเวลาเป็นเสน่ห์มากเวลาเลือกตั้ง

เป็นเจ้าแห่งกรุงเทพกทมเนี่ยผมผมไม่เชื่อตรงนั้น
คนที่นำโพลมาสุดๆเนี่ย

ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะขายคนกรุงเทพ
ก็จะขายความเป็นตัวตนตัวเราให้มากที่สุด
เพราะผมคิดว่าอะไรที่มันประดิษฐ์ที่มันปลอมเนี่ย

สักวันหนึ่งถึงผมจะชนะด้วยนโยบายของผม

เพราะฉะนั้นขายความที่เป็นตัวเรา
แล้วก็สิ่งที่เราทำจริงจะดีกว่า